หมอปลาท้าพิสูจน์ผีฮะบ้านอาถรรพ์ร้อยปีที่แกลงจังหวัดระยอง
คือก่อนหน้านั้นเรานำเสนอไปแล้วว่าใครต่อใครที่ไปเที่ยว
หรือใครต่อใครที่เป็นเจเนอเรชั่นใหม่ในการไปซื้อไปเช่าบ้านหลังนี้
เจอผีทุกคนฮะรอบนี้หมอปลาพอไปถึงรู้ซึ้งเลย
รู้ซึ้งถึงความเฮี้ยนพอไปถึงขนเริ่มลุกเลย
แต่ความเฮียนไม่ได้อยู่ที่บ้านความเฮียนดันไปอยู่ใกล้บ้าน
เป็นต้นมะขามยักษ์ใหญ่ฮะพอไปแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว
อารมณ์หมอปลาเนี่ยอาการแบบนี้เชิญชม ค่ะ
เห็นเมื่อกี้ทีมงานบอกว่ามันมีผ้าสามสี
ยังมีใช่ไหม พอได้พอได้เลยพี่ติ แรงไหมตรงเนี้ยแรงไหม
ว่าสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นได้
หมอปลาเดินทางมาถึงตอนแรกเนี่ยก่อนจะไปต้นมะขามนะ
อยู่ในบ้านก่อนเดินรอบบ้านเลยประตูหน้าตรงหน้าต่างไม่มีอาการอ่า
ไม่มีอาการแปลว่าไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลย
แต่พอมาเจอต้นมะขามเนี่ยเริ่มไม่ไหวฮะ
เริ่มไม่ไหวคือน้ำตาไหลจากจะอ้วกอยากจะอาเจียนออกมา
หมอปลาบอกพลังแกร่งกล้ามากนะพลังแกร่งกล้าพลังอะไรครับหมอปลา
พลังแก่งกล้าแต่บอกไม่ได้ว่าวิญญาณอะไรหรือวิญญาณต้องการอะไร
ดังนั้นตอนที่สัมผัสอยู่กับพิติเนี่ยยังตอบไม่ได้
วันนี้วันนี้ก็คือเมื่อคืนนะเมื่อคืนจึงจะขอนอนค้าง
ขอนอนค้างนอนค้างเพื่ออยากจะรู้ว่าวิญญาณเขาแค้นใครหรือเปล่า
หรือวิญญาณอยากจะสื่อสารอะไรหรือเปล่าฮะและพิกัดที่หมอปลานอนนี่
ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วพิกัดที่หมอปลานอนกลางบ้านเลย
ให้เอาวงกลมมาวงสมมุติวงกลมรอบบ้านนะเป้งอันนี้คือมุมกลางบ้านเลยฮะ
แล้วมุมกลางบ้านคืออะไรมุมกลางบ้านคือจุดที่เคยมีคนมานอน
แล้วแหงขึ้นไปผีห้อยหัวลงมา ตรงจุดนี้แหละ อ๋อตรงตรงจุดเกิดเหตุ
เคยนำเสนอไปเรื่องนี้ตรงนี้เลยดังนั้นเดี๋ยวหมอปลาจะรอและนอนรอตรงนี้ฮะ
เอาฟังหมอปลาอีกทีครับ
ถ้าเกิดมีเราก็จะได้แก้ปัญหาให้เขากลับภพกลับภูมิของเขาที่ถูกต้อง